ดูเรื่องนี้ค่ะโอ้โหลูกหนี้ค้างจ่ายดอกสี่ร้อย
แล้วปรากฏว่าแก๊งเงินกู้ที่เป็นผู้หญิงด้วยนะครับ
เจาะยิงลูกหนี้ผู้ชายมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดด้วย
แต่เดี๋ยวจะเปิดให้ดูค่ะคุณผู้ชมให้ดูตอนที่จังหวะหลังจากยิงแล้ว
กู้ภัยพยายามมาช่วยชีวิตหน่อยค่ะ
ขอบรรที่หาพ่อโดนยิง
จังหวะนี้เลยค่ะกู้ภัยกำลังปั๊มหัวใจช่วยชีวิตลูกหนี้
คือนายอิทธิพลพินทองอายุสี่สิบห้าปีโดนยิงเข้าที่ชายโครงขวา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นแถวหน้าร้านสะดวกซื้อปากซอยสุขุมวิทย์๑๐๙

ช่วยปั๊มหัวใจใหญ่เลยเขาไม่ได้เสียชีวิต
ปั๊มหัวใจเอาไปส่งโรงพยาบาลนะฮะ แต่ยื้อชีวิตไม่ได้นะ

แล้วในจุดที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่ปลอกนึง

ร้องไห้อยู่ข้างรถเข็นขายผลไม้
แล้วก็มีพ่อก็ร้องไห้อยู่เหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยต้องถามแฟนหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ทางแฟนนุ่มไปกู้เงินนอกระบบมา
กู้มาหมื่นนึงกับผัวเมียคู่นึง
แล้วเขาบอกว่าต้องจ่ายดอกเบี้ยรายวันเนี่ย
จ่ายดอกลอยร้อยละยี่สิบก็คือวันละสองร้อย
ขายของขายผลไม้ได้ไม่ดี

ดอกวันละสองร้อย สองวันก็คือสี่ร้อยใช่ไหม
ปรากฏว่าถูกเจ้าหนี้ทวงถามถูกเจ้าหนี้ตาม
แล้วฝั่งเจ้าหนี้ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะ

แล้วฝ่ายชายที่เป็นแฟนนะนะ
เขาขี่รถมาตามประกบแล้วส่งปืนให้กับเจ้าหนี้ผู้หญิง
กลายเป็นเจ้าหนี้ผู้หญิงเจาะยิงอะค่ะ
คือตอนแรกตำรวจยังไม่มีหลักฐานนะว่าใครเป็นคนยิงนะ
เพราะว่าตอนนั้นอยู่ในช่วงของชุลมุนวุ่นวายอยู่
เห็นทะเลาะเห็นเถียงกันแล้วก็มีการยิงใส่กันจริงฮะ
แต่ตอนหลังเจ้าหน้าที่ได้หลักฐานจากวงจรปิดมา
วงจรปิดเห็นชัดเจนเลยว่า
คนที่ไปพูดคุยถกเถียงกับลูกหนี้ผู้ชาย

สักพักสามีของเจ้าหนี้ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะฮะ

แล้วเอาปืนส่งต่อให้เจ้าหนี้ผู้หญิง
และเจ้าหนี้ผู้หญิงเป็นคนลั่นไกยิงเองนะฮะ
เอาจริงก็สอดคล้องกับพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์นะ
เขาบอกว่าตัวนายอิทธิพลคนตาย

แล้วมอเตอร์ไซค์มาสองคัน
เป็นชายหญิงสองคนขี่มาประกบ

ปั้งปั้งปั้งสามนัดดังขึ้น
แล้วก่อนหน้านั้นเห็นแหละว่า
ฝั่งมอเตอร์ไซค์ที่ขี่เข้ามาน่ะก็คือฝั่งเจ้าหนี้นะคะ

ฝ่ายชายอุ๊ยคุณไม่ใช่แค่ยิงอย่างเดียว
ฝ่ายชายที่เป็นเจ้าหนี้เหมือนกับทำท่าจะใช้มีดฟันซ้ำด้วยแหละแต่พอเห็นว่า
ทางฝั่งลูกหนี้คือนายอิทธิพลเนี่ยล้มลงไปแล้วนิ่งไปแล้วก็เลยพากันขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไป หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจรู้แล้วนะคะผัวเมียที่บอกว่าเป็นเจ้าหนี้น่ะ คือนายสมชายหอมกระเกตอายุยี่สิบเก้า อืมครับ
ผู้หญิงคือนางสาวรัชดาพร สิริรัตน์อายุ ยี่สิบเก้า ปี

คือตำรวจมีหลักฐานจากวงจรปิดทั้งหมดแล้ว

แล้วก็วงจรปิดขอเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อน

ตอนนี้กำลังตามตัวทั้งฝ่ายชาย
ทั้งเขาเรียกว่าผัวเมียที่เป็นเจ้าหนี้อยู่
เมื่อเช้านี้ค่ะทางฝั่งแฟนสาวของคนตาย
ก็มาให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักภูตาหลวง
แล้วก็บอกว่าอยากให้ตำรวจเร่งจับผัวเมียที่เป็นเจ้าหนี้
มาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดเลยนะคะ
แล้วก็เขาขายของไม่ได้
เขาก็เลยค้างค้างมาสองวันนี้ค่ะประมาณสี่ร้อยบาท แต่แฟนหนูก็บอกว่าจะพยายาม
ทยอยจ่ายให้เมื่อคืนเขาไม่ได้หนู
ไม่ได้ติดต่ออะไรกับทางคนร้ายเลย
เพราะว่าเขาจะติดต่อผ่านแฟนคนเดียว
แล้วคนที่มายิงเขาก็มาเจาะยิงเลย

ใช่ระยะประชิดอะพี่คิดดูกระสุนมันเข้าอะ
ไม่ไม่ไม่ทะเลาะอะไรกันก่อนใช่ไหม
เขาบอกว่าน่าจะยืนคุยกันอยู่พักนึงนี่แหละ

คุยกันน่าจะคุยกันอยู่พักนึง
แล้วผู้ชายเขาก็วิ่งเอาปืนมาให้
ผู้หญิงก็เป็นคนยิง เออนะฮะ

ตำรวจสืบสวนจังหวัดชมบุรีก็ลงพื้นที่นะ
เพื่อตามจับกลุ่มคนก่อเหตุนะครับ

ทางด้านของนายนิพัฒน์
ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของผู้ตายเนี่ยคุณ

ใช่ฝั่งลูกหนี้ก็คือฝั่งผู้ตายไงคุณ
ลูกเลี้ยงของผู้ตายเนี่ยนะครับ
มาให้ข้อมูลต่อพนักงานสอบสวนนะครับ
โดยลูกเลี้ยงบอกว่าตอนเกิดเหตุตกใจมาก
เสียใจอย่างมากไม่คิดว่าพ่อแม้จะเป็นพ่อเลี้ยงก็ตามเนี่ยนะฮะ

เพราะว่าพ่อเลี้ยงก็ดูแลเขามาอย่างดีตลอดเวลาสามปี
ขอวิงวอนให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ช่วยจับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด
ให้ได้รับโทษตามกฎหมายอย่างถึงที่สุด
นี่คือสิ่งสุดท้ายที่ลูกเลี้ยงบอกอยากจะทำให้พ่อ

เพราะว่าเมื่อคืนคุณในที่เกิดเหตุนะ

ลูกเลี้ยงก็ยืนร้องไห้อยู่ข้างรถเข็นผลไม้
แล้วก็พ่อของคนตายก็ยืนร้องไห้

นี่คือฝั่งผู้สูญเสียที่เป็นลูกหนี้แล้วนะ
แล้วฝั่งเจ้าหนี้ล่ะตอนนี้หนีไปอยู่ที่ไหน
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ขอสารจังหวัดพัทยา
ออกหมายจับสองผัวเมียที่เป็นเจ้าหนี้แล้ว
ก็โดนเรื่องของร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานี่นะคะ
คือคนก่อเหตุผู้หญิงคือคนก่อเหตุนะ
แล้วมีรายงานด้วยนะว่าตอนนี้ผัวเมียคู่นี้

แต่ขอให้ตำรวจชนบุรีตามจับตัวให้ได้โดยเร็วเลยนะคะ